คุณผู้ชมพามาดูอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยกันหน่อยนะคะ
สายการบินเขาเปิดเส้นทางใหม่หญิงไทยมีการเปิดเส้นทางใหม่เหมือนกัน
แต่เป็นเส้นทางใหม่ในการค้าบริการค่ะ
คือหญิงไทยเนี่ยมีการไปค้าบริการต่างประเทศทั้งที่เต็มใจแล้วก็ถูกหลอกนะคะ
เส้นทางใหม่ที่ว่านี้อยู่โซนเอเชียใต้อย่างอินเดียแล้วก็ศรีลังกาค่ะ
นายชุตินทรคงศักดิ์เอกราชทูตไทยประจำกรุงนิวเดลี
ประธานในการประชุมกงศูนย์สัญจรก็กล่าวถึงปัญหาหญิงไทย
ที่ไปค้าประเวณีในประเทศเขตเอเชียใต้นี้นะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้มีหญิงไทยถูกจับกลุ่มแล้วก็ถูกขังอยู่ในเรือนจำ
ระหว่างรอการพิจารณาคดีชั้นศาลที่อินเดียยังเดินทางกลับไทยไม่ได้ค่ะ
นางสาวสรัญญาปาลีวงศ์อัครราชทูตที่ปรึกษาสถานเอกอัครราชทูตกรุงนิวเดลี
ก็บอกเหมือนกันว่าสำหรับการให้ความช่วยเหลือคนไทยเนี่ย
สถานทูตไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงขบวนการในชั้นศาลได้
เพราะว่ารักษณะของการเข้าเมืองคนไทยกลุ่มนี้
คือใช้วีซ่าท่องเที่ยววีซ่าธุรกิจในการเดินทางมา
แต่พอมาถึงค่ะก็จะติดต่อกับนายหน้า
เพื่อจะได้อยู่ในอินเดียแล้วก็ลักลอบทำงานกันต่อ
ก็เปิดเป็นเหมือนพนักงานนวดสปาบังหน้านะคะ

กงศูนย์ประจำสถานเอกอัครราชทูตนิวเดลีบอกว่า
การติดตามเกี่ยวกับหญิงไทยที่ถูกจับกุมข้อหาค้าประเวณี
ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน
สถานทูตได้รับรายงานแล้วว่ามีหญิงไทย ยี่สิบสาม รายที่ถูกจับ
และต้องขึ้นสารกรณีทำความผิดฐานการค้ามนุษย์
ตามพระราชบัญญัติการค้ามนุษย์ของอินเดีย
รายนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สารอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราว
และอนุญาตให้เดินทางกลับประเทศไทย
ส่วนอีก ยี่สิบสอง คนที่เหลือยังอยู่ในกระบวนการศาลค่ะ